มันพอจะมีวิธีการไหนที่อย่างน้อยนะคะ
คือร่นระยะจาก สิบเก้า ยี่สิบ ให้ร่นเข้ามาได้เร็วขึ้น
หรือว่ามีวิธีการไหนที่เยียวยาได้เร็วกว่านี้ไหมคะ?
คือผมเข้าใจว่ามันมันคงจะยากคุณจอมขวัญครับ
เพราะว่าเราเข้าใจว่าวันนี้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยท่านรัฐมนตรีคลังท่านอุตมะสาวนายน
ก็พยายามสั่งการกำชับให้ดำเนินการทุกอย่างให้ไวนะครับ

เมื่ออุทธรณ์ปั๊บเนี่ยถ้าใช้กลไกของกระทรวงมหาดไทยนะครับ
เจ้าหน้าที่จะถึงตัวผู้ที่ได้รับการอุทธรณ์เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วกลไกของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะช่วยได้เยอะ
แล้วก็จะเจอผู้ที่อุทธรณ์
ซึ่งเมื่ออุทธรณ์เสร็จปั๊บเนี่ยถ้าคนได้เจอกันอยู่แล้วได้ได้พูดคุยได้ตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะพินาได้ทันทีเงินเยียวยาก็จะออกเลยครับ
ทีนี้เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันถามด้วยความเข้าใจทั้งสองฝั่งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือว่ารัฐบาลก็แล้วแต่
แต่ทีนี้คืออย่างน้อยเนี่ยนะคะกว่าที่
สมมุติคนที่ถูกปฏิเสธหรือคนที่รอสถานะอยู่ว่าตกลงได้ไม่ได้เนี่ยนะคะ
คือกว่ามันจะไปถึงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยมันอีกร่วมๆอาทิตย์นะคะ
สมมุติเราเอาเอาใจคนที่ลำบากที่สุดก่อนเลย
แค่มื้อหน้ามื้อหน้ายังไม่รู้จะกินอะไรเนี่ย
คือ มัน มันมันพอจะมีอะไรเป็นแผนสองเผื่อไว้ก่อนได้ไหมคะ
คือคือตรงนี้ผมผมเข้าใจนะครับแต่ว่ามันคือรัฐบาลก็คงต้องดูอยู่ว่าว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมทุกคนมันก็เดือดร้อนกันกันหมดนะฮะผมก็ใจดีนะครับ
รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคุณจอมขวัญก็เห็นอยู่นะครับว่า
คือวันนี้หลายท่านก็ผมเข้าใจอารมณ์ของพี่น้องประชาชนนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่มีรัฐบาลไหนหรอกครับ
เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้มีสติและเข้าใจนะครับครับ ทีนี้มันมันจะมีดิฉัน
ไม่แน่ใจว่าควรจะเรียกเรื่องนี้ว่าเป็นข้อผิดพลาดแล้วหรือยังนะคะ
เพราะว่าในส่วนของเกษตรกรหรือการขึ้นทะเบียนในลักษณะของความช่วยเหลือสังกัดอื่น
คือทางรัฐบาลเมื่อวานนี้คุยกับคุณลวรนนะคะโฆษกระทรวงคลัง
ก็บอกว่าคือมันก็อิงตามฐานเดิมที่หน่วยงานต่างมี
แล้วก็เอามาเชื่อมกันว่าใครไปมีชื่ออยู่ตรงไหนบ้าง
แต่ทีนี้มันก็อาจจะมีอยู่หลายเรื่องอายุตัวอย่างเกษตรกร
ก็ยังมีข้อโต้แย้งอยู่นะคะว่าก็มีบางคนที่เจ้าตัว
ก็เข้าไปเช็คฐานข้อมูลของตัวเองในนามเกษตรกรมันไม่พบ
สมมุติว่าถ้าเราเชื่อข้อมูลนี้ก่อนเนี่ยนะคะ
คืออย่างนี้เนี่ยต่อให้อีกประมาณสักสัปดาห์หรือหลังจากมีการอุทธรณ์เนี่ย
มันจะไม่เกิดซ้ำเหรอคะดรธนกร
คงคงไม่นะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยคือต้องเข้าใจว่า
การอุทธรณ์เนี่ยเราไม่ได้ดูไม่ได้ไปตรวจในถังข้อมูลแล้ว
จะถามข้อมูลไม่มากนะครับเพื่อจะส่งเจ้าหน้าที่
จากกลไกของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปเจอเจ้าตัว
คุณจอมขวัญคิดง่ายว่าสมมุติว่า
มีพ่อค้าแม่ค้าอยู่ที่สวยโกลกอย่างนี้นะฮะ
เมื่อเจ้าที่ของกระทรวงมหาทัยไปเจอท่าน
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าท่านคนนี้ขายของอยู่แน่
อันนี้มันก็ได้เลยอันนี้ผมว่ามันก็จะรวดเร็วนะครับ ทีนี้

คือในกรณีของคนที่โดนปฏิเสธแล้วเนี่ยนะ
คือผ่านการตรวจสอบไปแล้วใน ยี่สิบเจ็ด ล้านคน
การตรวจสอบไปแล้วเนี่ยคือจะไม่ได้กลับไปพึ่งฐานข้อมูลเดิม
แต่จะเป็นการใช้กลไกใหม่ก็คือลงตรวจพื้นที่
ไม่ว่าจะใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือใดที่ใช้ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้คนที่ยังรอสถานะตัวเองอยู่
ถ้ามันยังเกิดซ้ำอยู่นะคะดรธนกร
มันไปพลาดตรงไหนนะทำไมแบบคือถึงมีคนร้องเรียนว่าสถานะของตัวเองกับการถูกปฏิเสธ
มันมันไม่ใช่อาชีพเดียวกันค่อนข้างมากไม่ใช่เฉพาะ เกษตรกรอย่างเดียวนะคะคือ ครับ
เราจะเอาจากข้อมูลที่มันมีความชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็มีการอัปเดตอยู่ทุกปี
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อส่งเข้าไปเนี่ยข้อมูลถ้ามันผิดพลาดบ้างเนี่ยนะฮะ
ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเจ้าที่ก็จะต้องไปตรวจสอบว่ามันผิดพลาดตรงไหน
แต่โดยหลักการใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะครับข้อมูลที่มันมีการขึ้นบัญชีไว้หรือลงทะเบียนไว้เนี่ย
ผมว่ามันยากเหมือนข้อมูลคาดการณ์สองล้านล้านคนอย่างเงี้ยสองล้านคนอย่างเงี้ยฮะ
มันก็คือข้าราชการถูกไหมครับมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย
แต่ว่าสมมุติว่าเรามองว่ากระบวนการคัดกรองเนี่ย
มันอาจจะมีปัญหาบางจุดตรงนี้นะครับ
เช่นเป็นกรณีพิเศษอะไรต่างก็ตามทีเนี่ย
ผมเชื่อว่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้เจ้าที่เข้าไปดูแลนะครับ
เรียนถามเอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
คือส่วนของบางคนที่อยู่ระหว่างที่จะได้ข้อความจากกระทรวงการคลัง
ยังมีอยู่นะคะซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าจะเจอลักษณะปัญหาเดียวกันหรือเปล่า

แต่ว่าทางรัฐก็คือยันว่ามันมีข้อมูลเชื่อมโยงที่เอามาจับคู่
พบว่าเป็นแบบนั้นอันนี้กองไว้ก่อน
ทีนี้ แต่ว่าในในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อคุณจอมขวัญถามผมเนี่ยว่าในกรณีอย่างนี้มันมีปัญหาบ้างแล้วอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับธนาคารกรุงไทยเอง
ก็ต้องไปดูข้อมูลละเอียดมากขึ้นอีกนะครับ
ว่ามันเหมือนที่ปรากฏข่าวกับพี่น้องสื่อมวลชนว่า
เขาก็ต้องไปดูเข้มข้นขึ้นอีกนะครับตรงนี้ขอให้สบายใจนะครับ แต่ทีนี้
คือธนาคารกรุงไทยก็ยันกลับไปเช่นเดียวกันว่าก็คือข้อมูลที่เอามาใช้จับคู่กันเนี่ย
ผมเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยข้อมูลเหล่านี้มันใช้ทุกรัฐบาลคุณจอมฝัน
อย่าลืมว่ามาตรการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย
เราดูแลกันมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรอะไรก็ตามที
หรือค่าเพาะปลูกค่าเกี่ยวอะไรต่างเนี่ย
หรือประกันรายได้เกษตรกรมันใช้ข้อมูลฐานเดียวกันนะครับ
รัฐบาลที่แล้วก็ใช้ฐานข้อมูลนี้แต่แต่ละฐานข้อมูลมันมีการอัปเดตอยู่ทุกปี
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเราเข้าใจ อารมณ์ของคนอารมณ์ของพี่น้องประชาชนนะครับ
แต่ว่ารัฐบาลเองเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นเงินของแผ่นดินนะครับ
การใช้จ่ายอะไรมันก็จะต้องมีการตรวจสอบ
เพราะฉะนั้นตัวรัฐบาลเองก็ต้องต้องพึงระวังตรงนี้ด้วย
เท่านั้นขอให้ใจเย็นนะครับ
พออุทธรณ์แล้วเนี่ยนะคะจะใช้กลไกของมหาดไทยหรืออาจจะมีเจ้าที่สังกัดอื่นๆมาช่วยด้วยเนี่ย
คำถามคือว่าสมมุติคนที่อุทธรณ์เข้าไปนะคะ
คือกำนันผู้ใหญ่บ้านดิฉันไม่แน่ใจว่าจะใช้ว่าจะใช้ท่านใดลงไปบ้างเนี่ยนะคะ
คือสามารถพอไปเห็นว่าอ้อใช่เขามีอาชีพนี้เขาเดือดร้อนจริงปุ๊บ
อนุมัติแล้วก็คือเงินเข้าเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เข้าเลยสามเดือนครับก็ได้ได้ได้ครบสามเดือนเหมือนกันนะฮะ
ไม่ใช่ว่าได้แค่เดือนเดียวนะฮะอาจจะได้ทีหลัง
คนเข้าใจว่าฉันได้ทีหลังฉันได้เดือนเดียวไหมไม่ใช่ครับ ได้ครบ

แต่ทีนี้ค่ะคือระยะเวลานะคะเช่นผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งกว่าจะไปเดิน
ว่าเอ๊ะใครบ้างนะที่มีรายชื่ออยู่ในหมู่บ้านเรา
หรือว่ากำนันนะคะในตำบลเราใดก็แล้วแต่เนี่ยไปตรวจเสร็จแล้วเนี่ย
กว่ามันจะรายงานเข้ามาในระบบ เงินจะโอนเข้าไปเนี่ยมันจะกินเวลาหนึ่งคนนานไหมคะ
คุณจอมขวัญคิดง่ายนะว่า
กลไกของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมันอยู่ทุกตำบลทุกหมู่บ้าน

เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อตรงนี้มันเป็นมาตรการเร่งด่วน
ที่รัฐบาลจะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
ทุกอย่างจะต้องรวดเร็วนะครับ
เพราะฉะนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนถูกไหมฮะ
กลไกของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผมเชื่อว่ามีอยู่ทุกที่
แล้วก็ทำได้ทำได้เร็วได้นะครับ